ไปดูพี่บ่าวดีกว่าจ้า
เขาบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เป็นของดีเมืองใต้
ฮอตสุดในโซเชียล

นี่ไงถอดไอ้โม่งออกมาเป็นไงฮะ

คุณคุณหล่อระดับพวกแบบดาราเกาหลีเลยนะ
โอป้าสไตล์มาเลย
นี่คุณดูตอนเขาทำงานกรีดยาง
เขาดังมาจากคลิปกรีดยางนะ
ฮอตมากเป็นกระแสบนโซเชียลเลยนะ

พี่บ่าวคนนี้นะคะชื่อว่าคุณสันร้อยพินิษฐ์ควรสิริ
เป็นนุ่มตายมาสเซอร์ค่ะคุณ
อยู่ที่จังหวัดสตูนโด่งดังมาจากคลิปตัดย่า
กรีดยางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละนะ
คือภายในคลิปเนี่ยเจ้าตัวก็คือจะสวมไอ้โม่งเอาไว้ใช่ไหม
ที่เราเห็นแล้วปิดหน้าแล้วก็แบบใส่เสื้อธรรมดาดูแบบว่าทำสวนทำไร่

คิมิโนโตะนะ โตเตโต พูดไม่เป็นภาษาเลยอะ

เวลาเวลาแบบเราเห็นอะไรถอดออกมาแล้วมันวิ้งอะ

คือถ้าร้องอย่างนี้ทุบโต๊ะเหอะ มันเป็นคิมินโต๊ะโต๊ะอะไร น่ารักเขาดูแบบสดใส ปกติเขามี

เอาเขาไปนำเสนอข่าวในโลกโซเชียลด้วยนะคะ มีอะไรดีๆมาฝากมากมายและ
ด้วยจ้า สวัสดีทุกคนทางบ้านด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆพิธีกรรายการตลอดข่าวนะครับ
ที่สตูลเขาจะทำงานเกษตรกรครับ
พ่อแม่ผมเขาจะมีสวนเป็นสวนยางกับสวนปามครับ
ก็เลยได้มาทำงานกรีดยางกับเก็บน้ำยางครับ
เพราะว่าต้องช่วยพ่อแม่ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
รู้สึกดีมากเลยนะทุกคนแบบเอ็นดูเราขอบคุณมากครับ
คุณซัน คุณซันเกินปุย
พูดจาดีพูดจาน่ารัก น่ารักด้วย แล้วทรงผมเขาเป็นสไตล์ด้วยนะ
เป็นสไตล์แบบว่าผมโอป้า
แต่สมัยก่อนผมเด็กเนี่ยผมแบบว่าอายุเท่ากันเนี่ยอย่างนี้เลยนะ
คุณก็หยิกอย่างนี้เหรอคะ ผมหยิกอย่างนี้เลย
คุณลองเอาน้ำสาดตัวเองตอนนี้ก็หยิก ไม่ต้องเด็กๆ

แต่ตอนนี้น้องสันก็บอกว่ากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
มาขับวินมอเตอร์ไซค์เอ้ย เหรอมากทม เข้ามาที่กทมแล้วจริงๆ
แล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีโอกาสได้แวบเข้ามาบ้าง
หรือไม่แน่พี่พศอานนท์อาจจะเห็น แววความแบบโอปป้าสลังเฮของน้องซันก็ได้อะ เห็นแวว
ใครอยากจะไปติดตามความน่ารักของเขานะคะก็เข้าไปติดตามกันได้ในโซเชียล
จ๊ะ คิมมี่โนโต้

ถ้าเข้ากรุงเทพอะเอาน้องหมาตัวนี้มาด้วยนะ น่ารัก

น้องหน้ามึนเลยอะ